สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาได้นำสินค้าราคาประหยัดตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล็อต ยี่สิบ มาวางขายให้กับประชาชนได้เลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดและสินค้าทุกชนิดราคาถูกกว่าท้องตลาด
ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลถือศีลกินเจเปิดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคและผักสดเครื่องปรุงสำหรับเทศกาลกินเจ
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพกับประชาชน
โดยเฉพาะผักสดที่นำมาวางขาย
เช่นผักกวางตุ้งผักคณะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท
แครอทอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาท
ฟักเขียวอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาท

ส่วนที่ขายดีที่สุดคือไข่ไก่แผงละเก้าสิบห้าบาท
น้ำมันองุ่นขวดละหกสิบห้าบาท

แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัด
จากท้องตลาดจำหน่ายอีกหลายรายการ
เริ่มขายกันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป